ที่กาญจนบุรีเนี่ยมันมีคดีที่แม่ต้องบอกว่าก็โหดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งถูกปืนยิงกระสุนนี่เจาะหน้าอกนะฮะ
แล้วเอาศพเนี่ยไปโยนทิ้งเอาไว้ที่หน้าผาเพื่ออำพลางคดี
ไปเจอศพเมื่อสิบสามตุลา นี่ครับตอนนี้จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
ส่วนผู้ตายชื่อว่านายบัญชากลิ่นเกษรอายุสามสิบเจ็ดปีเขาเป็นช่างไม้
เป็นช่างทำเฟอร์นิเจอร์ ไปเจอศพ อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองรี
อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะถูกทิ้งหน้าผาไว้
ติดอยู่กับซอกหินเชิงเขาบ้านโป่งรีในพื้นที่หมู่หก
ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแล้วมีกระสุนเนี่ยยิงเข้าไปเจาะที่หน้าอกนะฮะ
ก็เลยคาดว่าคนร้ายเนี่ยยิงเขาแล้วก็เอาศพมาโยนทิ้งเพื่ออำพลางคดี
วันนี้ทางตำรวจนะครับได้แถลงการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานะครับ
ชื่อว่านายธนิษฐ์วังกลุ่มหรือว่าในบอล เป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะฮะ
มีอีกคนนึงด้วยเขาร่วมกันสองคนนะครับ ไปจับได้ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ของกลางเป็นปืนลูกซองยาวกระบอกหนึ่งมีรถจี๊ปอีกคันนึงแล้วก็มี
เชือกอีกเส้นหนึ่งนี่นะฮะตำรวจบอกว่านี่คือสิ่งต่างต่างที่เชื่อว่าคนร้ายเนี่ย
ใช้ในการก่อเหตุนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการบรรทุกรถจักรยาน
ยนต์ของผู้ตายเอาไปทิ้งที่ริมคลองชลประธานด้วยเพราะว่าไปเจอ
จักรยานยนต์ผู้ตายเนี่ยอยู่คนละจุดกับจุดเจอศพ นี่รถจี๊ปคันนี้นะฮะ ค่ะ
ในบอลเนี่ยสารภาพอ้างว่าอย่างนี้บอกปืนลูกซองเนี่ยเป็นของเขาเอง
วันเกิดเหตุเขาไปกับเพื่อนอีกคนนึงชื่อในรุ่งบุญมรอายุสามสิบหกเป็นเพื่อนสนิทกัน
ปืนเนี่ยของเขาแต่เขาไม่ได้ยิง นะฮะบอกว่าในรุ่งเนี่ยเป็นคนยิงนายบัญชา
ส่วนปมเหตุเนี่ยในบอลอ้างว่ามันเป็นความบาดหมางทั้งเรื่องหนี้สินแล้วก็เรื่องชู้สาว
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วยนะครับเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้อีกแล้วนะครับ
ในบอลเนี่ยอ้างว่าในรุ่งเนี่ยที่เป็นมือยิงเนี่ยเขาเข้าใจว่านายบัญชาผู้ตาย แอบมาติดต่อ
มามีความสัมพันธ์มายุ่งกับน้องสาวของเขาน้องสาวของรุ่งอะนะ
ซึ่งน้องสาวของรุ่งเป็นภรรยาของบอล ในรุ่งเขาก็โกรธมากก็เลยนัดเคลียร์ที่พื้นที่ป่าเชิงเขาใกล้จุดเจอศพ
สุดท้าย บอลบอกว่าเคลียร์กันไม่ลงตัว ในรุ่งก็เลยใช้ปืนลูกซองยาวของบอลที่เอาติดตัวไปด้วยเนี่ย
จ่อยิงเข้าที่อกของบัญชาจนเขาเสียชีวิต พอบัญชาเสียชีวิตก็เลยเอาศพเนี่ยไปโยนทิ้ง
ในซอกหินลึกประมาณ๑๕๐เมตรที่เป็นเชิงเขา จนกระทั่งมีชาวบ้านไปหาของป่าเนี่ยไปเจอศพ
ตอนนั้นพอชาวบ้านไปเจอศพเนี่ยตำรวจไปตามจับในรุ่งได้ก่อนนะครับ
ตามจับได้เมื่อ สิบหก ตุลาคมเมื่อวานนี้ หนีไปกบดานอยู่ที่พื้นที่ตำบลลาดย่า
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราก็ไปตามคดีนี้นะครับ
ก็พยายามถามในรุ่งในรุ่งบอกใช่ผมยิงจริง เนื่องจากแค้นส่วนตัวเพราะเชื่อว่าบัญชาเนี่ย
มามีความสัมพันธ์กับน้องสาวผมแต่น้องสาวผมเนี่ยเป็นเมียของบอลเขา
ทำไปเพราะว่าเรื่องของน้องสาว ส่วนที่บอกว่าเขาถูกในบอลว่าจ้างให้ไปยิงในบัญชาเนี่ยไม่จริงนะ
ผมทำเองยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษไปยังครอบครัวคนตายด้วย
เราอยากขอโทษครอบครัวเขาไหมครับ อืม เรารู้จัก ขอโทษไปแล้วครับ

พี่คะแล้วพอดีว่ามันมีประเด็นเรื่องว่าจ้างพี่

ยังไงคะพี่ถูกว่าจ้างจริงไหมคะครับพี่
ไม่อะ ไม่ได้ว่าจ้างเหรอคะ ครับ
แต่เรามีความโกรธแค้นส่วนตัวกับเขาใช่ไหมคะพี่
คดีนี้เนี่ยมันสืบเนื่องตั้งแต่เก้าตุลาคมก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ

หลังจากนั้นสิบเอ็ดตุลาคมญาติญาติไปแจ้งความคนหาย

ที่ว่าถูกยิงแล้วก็โยนทิ้งที่เชิงเขาที่หน้าผานะครับ
ตุลาคมจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ก่อนนะฮะ
ก็คือในบอลนะแล้วก็เมื่อวานนี้สิบหกเนี่ยจับในรุ่งได้
ใช้เวลาเจ็ดวันในการคลี่คลายคดีนะครับ
คนร้ายสองคน ตำรวจบอกว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหาสองคน
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติม
ว่าเข้าข่ายลักษณะวางแผนไว้ก่อนหรือเปล่า
จะมาบอกว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวแล้วก็เอาปืนยิงเลยเนี่ย
แล้วถึงเอาศพไปอำพรางเนี่ยมันต้องไปดูเพราะว่า
คุณเตรียมเชือกไปทำไมค่ะเนี่ยนะฮะ
มีรถนะลักษณะแบบจะขนรถอีกคันนึงได้
ในการเคลื่อนย้ายศพได้อะไรได้เนี่ย
มันเหมือนกับมีการเตรียมการไว้ก่อน
นี่คือเจตนาของเขาฮะ
เอาคราบเลือดอยู่ยังตัดทิ้ง
แต่ฝ่ายภูมิกับเนี่ยรวมทั้งฝ่ายสืบสวนติดตามได้
ครบหมดแล้วตอนนี้ส่งพิสูจน์หลักฐานตรวจคราบเลือดเรียบร้อยฮะ
นี่แสดงว่าเขามีความจงใจมันตัดยากนะครับเนี่ย

แล้วก็ คราบเลือดมันตกอยู่ในเยอะไงฮะใช่ไหมฮะ

ซึ่งมันจุดที่เกิดเหตุกับจุดที่ทิ้งศพนี่ไกลไงฮะ

เพื่อที่จะเอาไม้แบกไปทิ้งลงเหวนะครับ
แสดงว่าเขาเขาก็ชินชำนาญพื้นที่พอสมควรนะ
ต้นจากการสอบสวนก็คือมีการยิงให้เสียชีวิตก่อน

แต่ผลการตรวจพิสูจน์เราพิสูจน์ได้ครับ
แต่ทางญาติของนายบัญชาผู้ตายเนี่ยนะครับ
พี่สาวแล้วก็น้องสาวบอกกับเราเนี่ย
คือญาติเนี่ยเชื่อว่าในรุ่งมือยิงเนี่ยต้องถูกในบอลเนี่ยจ้างให้มายิงนะ
เพราะว่าความจริงแล้วบัญชากับรุ่งเขาไม่เคยมีปัญหาบาดหมางอะไรกัน
แล้วก็ไม่ได้เชื่อว่าจะเป็นเรื่องของชู้สงชู้สาว
เชื่อว่ามาจากเรื่องหนี้สินกับความแค้นส่วนตัวของบอลกับบัญชานั่นแหละ
เนื่องจากก่อนหน้านี้ในบอลเคยมาทวงเงินในบัญชาผู้ตายที่บ้าน มาทวงเจ็ดหมื่นบาท
แต่ตอนนั้นที่มาเนี่ยไม่เจอบัญชานะคือทางญาติญาติทางครอบครัวเขาถามเนี่ย
บัญชาผู้ตายเขาบอกผมไม่ได้ติดเจ็ดหมื่นนะ ติดแค่หมื่นสามนะ
แต่ว่าเป็นหนี้อะไรเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นหนี้สินเรื่องอะไรกัน
ก็น่าจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวค่ะ
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาขัดแย้งอะไรกันไปมากกว่านี้
แต่ก็ผู้ต้องหาอีกคนนึงหนูก็ไม่รู้จักในลุงนี้หนูเองเนี่ยไม่รู้จักเป็นงานส่วนตัว
แต่กับพี่ชายเขาก็อาจจะรู้จักกันมาก่อนค่ะ
แต่สำหรับในบอลเนี่ยมั่นใจว่ามั่นใจว่าเขาน่าจะมีความแค้นกับพี่หนูแน่
มีปัญหากันเกี่ยวกับการทวงเงินอะไรนี่แหละค่ะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทวงเงินอะไร

แต่แม่เนี่ยเคยถามว่าเขามาทวงเงินอะไรลูก

เขาก็ได้แค่บอกว่าหนูเป็นหนี้มันไม่ถึงเจ็ดหมื่นหรอกแม่

ว่ามันทำไปเพราะอะไรกันแน
เพราะพี่พี่ชายหนูไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
มีญาติของนายบัญชาผู้ตายอีกคนนึงบอกกับเรานะฮะ
บอกว่าวันนี้มาเนี่ยมาฟังการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่เนี่ย
อยากจะมาเจอหน้าในรุ่งคนที่ในบอลบอกว่าเป็นมือยิงเลย
เพราะว่าเชื่อว่าในบอลเนี่ยต้องยุ

มายิงนายบัญชาผู้ตายเพราะเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
เลยอยากให้ในรุ่งให้การกับตำรวจอย่างตรงไปตรงมานะ
ให้ความจริงให้มากที่สุดเพื่อให้ในบอลเนี่ยได้รับโทษสูงสุด
เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าในบอลบอกว่าผมไม่ได้ยิง
แต่ในรุ่งเนี่ยเอาปืนผมไปยิง
มันบอกว่าเหมือนว่าคิดได้มันก็สายไปแล้วแหละ

หน้าตาสลดดีเราก็บอกยังไงก็ช่วยหน่อยแล้วกัน

หนี้ก็จริงแต่ไม่สมควรจะทำกันถึงขั้นนี้
และลุงเองไม่มีแขนส่วนตัวเลยเมื่อกี้ว่า

บางทีถามก็ตอบจริงมั้งไม่จริงมั้งอะไรอย่างนี้
ก็อือนะเป็นบางครั้ง

แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนด้วยเดี๋ยวจะขยายผลต่อนะฮะ
ว่าข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ย
จะหนักไปถึงขั้นการไตรตรองไว้ก่อนด้วยหรือไม่นะฮะ
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ